เรื่องราวของกินเรียกว่าจัดหนักจัดเต็ม
กับเมนูข้าวต้มค่ะ

ทานข้าวต้มอุ่นมันก็สบายท้องแถมมีความสุขด้วย
กับเมนูข้าวต้มปลาค่ะ
ใครที่ชื่นชอบเมนูปลานั้นไปดูกันนะคะ
ว่าร้านนี้อยู่ที่ไหน
ร้านข้าวต้มปลากระพงเจ๊หมวยเจ้าเก่า
อยู่ที่ถนนชนเกษมอำเภอเมืองสุราธานีค่ะ
ร้านนี้ก็เป็นเจ้าเก่าแก่ขายมากว่า สี่สิบ ปี
สูตรเด็ดที่ครองใจนักชิมคนนี้
ไม่พ้นข้าวต้มปลากระพงนี่แหละค่ะ

ทางร้านจะใช้ปลากระพงตัวใหญ่สดใหม่ทุกวัน
วันไหนนะหาปลาไม่ได้นะ

ไม่สดก็เอาไม่เอามาขายเลยอะ

เจ้าของร้านคือคุณลาวัลจิรภูเบศนะคะ
บอกว่าข้าวต้มปลาที่ร้านเนี่ยนะคะ
จะใช้เนื้อปลากระพงหั่นชิ้นหนา

ที่จะใช้ข้าวขาวคัดพิเศษ
แล้วก็ต้มมันด้วยน้ำเดือดจัดค่ะ

ปล่อยให้สุกเองห้ามไปคนเลย

เพราะถ้าคนแล้วมันจะมีกลิ่นขาว

มันก็จะสุกไปพร้อมกันได้
กลิ่นได้รสชาติของปลา

พอสุกแล้วเนี่ยนะคะก็จะโรยด้วยตั้งฉาย
แล้วก็ขึ้นช่ายพริกไทย
แค่นี้แหละค่ะก็ได้ข้าวต้มปลาที่หอมหวนชวนรับประทาน

นี่ไงน้ำจิ้มสูตรเต้าเจี้ยวยำค่ะ

อันนี้ทานคู่กันแล้วอร่อยเด็ดจริง
เขาบอกว่ามันเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยนะคะ
มันจะมีรสชาติกลมเค็มเปรี้ยวเผ็ดหวาน
และนอกจากทางร้านจะมีข้าวต้มปลาแล้วนะคะ
ท่านที่อยากจะทานเมนูอื่นก็มีให้เลือกทานด้วย

แต่ถ้าพูดถึงเมนูข้าวต้มปลากระพงแล้วต้องร้านนี้
และราคานะคะก็อยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ค่าคุ้มราคาเพราะชามใหญ่ด้วย
แล้วใช้ปลากระพงตัวโตสดนะคะ
ใครอยากจะไปชิมความอร่อยแบบนี้
ร้านข้าวต้มปลาเจ๊หมวยเจ้าเก่า
อยู่ถนนชนเกษมตะมนตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีนะคะ
ร้านนี้เขาเปิดช่วงเวลาห้าโมงเย็นไปจนถึงสี่ทุ่ม
สักวันหนึ่งวันอาทิตย์ให้หาปลาหน่อยละกัน

ใช่เพราะว่าปลาต้องสดต้องใหม่อย่างที่บอกไป

วันนี้มีปลาหรือเปล่าเจ๊ปลามาขายหรือเปล่า
เจ็ด ห้าสามเก้าสาม นะจ๊ะร้านข้าวต้มปลากระพงเจ๊หมวยเจ้าเก่าจ้า
อ่านี่แหละแบบนี้นะครับ
นี่แล้วพ่อค้าเขาส่งสะอาดนะมีแมสปิดปากอะไรเงี้ย
รับประกันความสะอาดนะครับแล้วก็รับประกันความอร่อยด้วย
ถ้าจะให้อร่อยที่สุดนะก่อนที่จะเอาเข้าปาก

อ๋อต้องหั่นคู่กันจะได้
น้ำจิ้มเต้าเจี่ยวของเขาที่มันเข้มข้นนะครับ